คุณผู้ชมชาวบ้านที่บางรกรรมโอ้โหขนของหนีน้ำไม่ทันสิ
น้ำมันทะลักมาแบบไม่ทันตั้งตัว
คุณผู้ชมไปดูนาทีนี้กันกับชาวบ้านครับ
ขาดถนนต้องห้าหก

แล้วพอตอนดึกแม่น้ำบ่าเข้ามาอีกสวนกันเลย

ปางรกรรมแตกแล้วประชดประชันนะถึงแม้จะมีรอยยิ้มแต่มัน
โซฟาโต๊ะเก้าอี้ทรัพย์สินภายในบ้าน
เอาไปไว้บนถนนที่มันสูงน้ำไม่ท่วม
เพราะน้ำจากแม่น้ำน้อยเอ่อล้นตลิ่งเข้ามาท่วม
แล้วสมทบกันมวลน้ำกับที่มาจากสิงห์บุรีด้วยดูสิเดินแบกพัดลมพัดลมกันมา
ค่ะนะฮะอันไหนขนได้ก็ขนนี่ตู้ทีวงทีวีกันไปนะฮะ
อย่างคุณป้าเกรดวัยห้าสิบปีบอกว่าบ้านของป้าเนี่ยเป็นบ้านปูนชั้นเดียวลู
ในช่วงที่น้ำมันมาเนี่ยนะยกเครื่องใช้ไฟฟ้าไว้บนที่สูง
แล้วขนของบางส่วนเดินลุยน้ำออกมากว่าสองร้อยเมตรหันหลังไปอ้าว
น้ำถึงคอแล้วแค่เดินมาแป๊บเดียวพอหันหลังไปเอ้า
น้ำเข้าบ้านจมไปแล้วจะเข้าไปอีกรอบไม่ได้แล้ว
เดินเข้าไปไม่ได้ได้แต่ยืนมองดูน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยครับ
ไปฟังเสียงคุณป้าครับ โอ้น้ำมันท่วมมันมันไม่มีที่อยู่
แล้วก็ข้าวของมันหมดเลยอะ เตียงเติงอะไรมันหมดเลยอะ
มันพังมาทีเดียวคือยี่สิบนาทีเราหันหลังไปปุ๊บ
น้ำมันขึ้นไปหมดเลยอะแล้วบ้านเราชั้นเดียว อ่านในเนื้อก็ได้
นี่คุณผู้ชมดูคุณป้าสิเดินลุยน้ำแบบนี้
ขณะที่วัดบทราชศรัทธาครับชาวบ้านพระเนมเร่งขนข้าวของกันอย่างไว
เพราะว่าน้ำเอ่อมาเร็วเหลือเกินครับนะฮะลานวัดตอนนี้กลายเป็นคลองไป
เป็นที่เรียบร้อยถนนน้ำก็สูงสักสามสิบถึงสี่สิบเซนติเมตรได้
ใช่ค่ะหลายข่าวหลายพื้นที่เนี่ยมีทำข่าวกันอยู่เพราะว่าน้ำท่วมหนักกันนะ